ส่วนการเสียชีวิตของนายอัชวีราดอเลาะผู้ต้องขัง
ที่ก่อเหตุจลาจลในเรือนจำปัตตานีตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดวันนี้ค่ะกรมราชธรรมได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ
กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะคะได้ชี้แจงว่าเรือนจำกลางสงขลา
ได้ตรวจสอบร่างกายของผู้ต้องขังในเบื้องต้น
ขณะที่รับย้ายมาจากเรือนจำกลางปัตตานี
ซึ่งพบว่านายอัชวีราดอเลาะมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ซึ่งเกิดจากการจราจนเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่พบบาดแผลที่มีเลือดออก
จึงได้ให้นายอัชวีราพักรักษาตัวในสถานพยาบาลภายในเรือนจำ
โดยมีพยาบาลคอยเฝ้าสังเกตอาการจนกระทั่ง
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ช่วงประมาณบ่าย บ่ายโมง
เจ้าหน้าที่พยาบาลตรวจสอบก็พบว่านายอัชวีราได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
ก็เลยได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอายการจังหวัดพนักงานสอบสวน
แพทย์แล้วก็ฝ่ายปกครองจากสพเมืองสงขลา

พบว่าสาเหตุการตายก็เนื่องมาจากไขมันอุดตันหลอดเลือดในปอด
ซึ่งเป็นอาการแทรกซ้อนจากกระดูกขาขวาหัก
ซึ่งเรือนจำกลางสงขลานะคะก็ได้มีการแจ้งญาติของนายอัชวีราให้รับทราบ
พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตก็ได้มาติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีคำ
ตามหลักศาสนาโดยไม่ได้ติดใจเรื่องของการเสียชีวิตค่ะ
ข่าวแค่นี้นะครับนักข่าวแค่นี้นะครับ